ไม่ได้เจอตัวจริงกันด้วยซ้ำคุยกันในโลกโซเชียล
เมื่อก่อนมีข่าวแรงไงคิดว่าเคยเป็นกิ๊กเคยคบหาอะไรกัน
คือเราพยายามสอบถามบุคคลที่เคยรู้จัก

เพราะว่าอย่างท่านผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความเข้ามาในวันนี้เนี่ย
สวยสวยแต่ทำไมโหดจัง
อย่างครอบครัวเขาบอกว่าลูกสาวเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีจิตใจรุนแรงนะ

เพราะฉะนั้นมาดูพฤติกรรมหรือว่าพฤติการของเปรี้ยวว่า
อะไรที่มันนำไปสู่การก่อเหตุที่รุนแรงแบบนี้

โดยดูจากพฤติกรรมรอบด้านเลยที่เกิดขึ้นกับเปรี้ยว
ที่เคยขึ้นภาพเกี่ยวกับภาพยนตร์ฆ่าหันศพแค้นฝังหุ่น

เป็นภาพตุ๊กตาชักกี้จากภาพยนตร์แค้นฝังหุ่น
ของนางสาวปริยนุษย์โนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยววัยยี่สิบห้าปี
ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมปีที่แล้ว

ก่อนที่จะมีคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มเกิดขึ้น
ก่อนที่จะวางแผนลงมือฆาตกรรมหั่นศพแยกชิ้นส่วนของน้องแอ๋ม
แล้วก็เอาศพไปฝังดินในป่าในพื้นที่อำเภอเขาสวนกวาง

กับวันที่มีคนไปพบศพระยะเวลาในการก่อเหตุ
ในการฆ่าห่างกันแค่ประมาณแค่สิบกว่าวัน
ก่อนหน้านี้เปรี้ยวผู้ต้องหาฆ่าหันศพที่เป็นสาวสวยหน้าตาดี
ก็มักโพสต์ข้อความรุนแรงในโลกออนไลน์หลายครั้ง
รวมถึงมีพฤติกรรมแสดงตัวเป็นเจ้าแม่
เกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่
แม้ว่าแม่กับพี่สาวของเปรี้ยวจะบอกว่า
เออเปรี้ยวเขาก็ไม่ได้มีนิสัยโหดร้ายอะไรนะ
น้องสาวเนี่ยชอบดูแค่ภาพยนตร์แบบแค้นฝังหุ่น

แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนรุนแรง
จิตใจของแม่เนี่ย มันจะแตกสลายเพราะลูกแม่นี่แหละ
คือมันไม่เคยชั่วเคยเลวจากไหน
มันเพิ่งมาเป็นเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
ถ้ามันบอกแม่ว่าแม่หนูแค้นคนนั้นคนนี้หนูจะไปฆ่ามัน

นี่มันไม่มีพิรุธอะไรเลย
มันเล่นของมันตามภาษามัน

ขณะที่การวิเคราะห์พฤติกรรมของเปรี้ยวนะครับ
จากร้อยตำรวจเอกจอมเดชตรีเมฆ
ซึ่งเป็นนักอาชญาวิทยา
สถาบันอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
บอกว่าพฤติกรรมการเสพสื่อที่รุนแรงของเปรี้ยว
ประกอบกับการเสพยาเสพติดด้วย
เปรี้ยวมีพฤติกรรมเรียนแบบภาพยนตร์

อย่างเช่นตัวตุ๊กตาชักกี้ที่ปรากฏบนเฟซบุ๊ก
ประกอบกับความแค้นที่มีในใจมากกับผู้ตาย
รวมถึงความกลัวที่จะถูกลงโทษเพราะทำความผิด
ก็เลยทำให้นำไปสู่การตัดสินใจฆ่าหันศพที่เกิดขึ้น
ตัวเปรี้ยวเนี่ยก็เป็นคนใช้ยาเสพติดนะครับ
ทีนี้การ เสพ ความรุนแรงเนี่ยเสพสื่ออะไรบางอย่างเนี่ย
การที่เราใช้ยาเสพติดบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย
สามารถเอาตัวเองเข้าไปในในภาวะที่เราไฮ
ที่เขาเรียกว่าเราไฮเราเราอยู่ในภาวะหลอนยานะครับ
มันก็ทำให้สามารถเปลี่ยนบุคลิกภาพเราได้นะครับ
ในบุคลิกภาพบางอย่าง เช่น เราเสพสื่อที่มีความรุนแรงนะครับ
ไอ้ชักกี้อะไรเนี่ยเนาะหรือว่า ศุกร์สิบสามอะไรเนี่ย
เจสันอะไรพวกนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะอินเข้าไปในกับตัวละครในภาพยนตร์
จนถึงขั้นที่เราอาจจะสามารถแสดงออกถึงความรุนแรงได้ง่ายกว่า
คนที่ไม่ได้ใช้ยาและไม่ได้เสพสื่อคือต้องมีทั้งสองอย่างนะครับ
อย่างคนทั่วไปถ้าอย่างเราเนี่ยเราไปเสพสื่อแบบนั้นเนี่ย
เรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะรู้สึกว่าแบบโอ้อยากจะออกมาเป็นชักกี้
อยากจะออกมาเป็นโจ๊กเกอร์ หรืออยากจะเป็น อยากจะเอามีดไปไล่แทงคน
เราไม่ทำหรอก เนี่ยค่ะแล้วก็ระหว่างนั้นยังมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลนี่ไงคะ
เหมือนเรียกยอดไลค์ท่าทีไม่สำนึกต่อการกระทำของตัวเองอะไรแบบนี้
นักอาทยาวิทยาบอกว่าคือต้องดูนะคะว่าเขามีเจตนาในการโพสต์หรือเปล่า
ถ้ามีเจตนาเนี่ยก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเปรี้ยวเป็นคนมีจิตใจที่โหดเยี่ยม
ไม่สนใจสังคม แต่จากพฤติกรรมที่เป็นเหมือนเน็ตไอดอลอะค่ะ
มีคนติดตามเขาเยอะ ก็วิเคราะห์ได้ว่าเปรี้ยวเนี่ยเป็นคนที่ต้องการความสนใจ
อยากจะได้รับการยกย่องจากคนอื่นตลอดเวลา ซึ่งการลงมืออำพรางศพด้วยการหั่นศพฆ่าหั่นศพเนี่ยนะคะ
อาจจะเป็นเพราะต้องการปกปิดการกระทำความผิดเพราะกลัวจะสูญเสียสิ่งที่ตัวเองมีทั้งหมดไป อืม
บุคลิกที่อยากจะเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยก็คงยังเหมือนเดิม
ที่เห็นว่ามีอะไรหลุดเฟซบงเฟซบุ๊กอะไรเนอะแล้วก็เขียนให้เขียนจดหมายมาหาอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เอ่อยังมี อ่าลงที่อยู่เป็นเรือนจำขอนแก่นอะไรเงี้ยนะเออคือคือเขายังเหมือนเดิมแหละ
แต่ว่าเขาจะต้องปรับตัวเพราะว่ามันก็มีความไม่ได้ว่าสารจะลงโทษเขาให้เขาติดคุกอยู่ตลอดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
อย่างน้อยก็ต้องมี สามสิบสี่สิบ ปีก็คือแก่กันในนั้นเลย
เนี่ยค่ะก็ยังมีการวิเคราะห์ว่าเรื่องของการเติบโตมาการเลี้ยงดูของครอบครัวก็มีผลนะคะ
ถ้าเกิดว่าขาดการดูแลเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด หรือสังคมรอบข้างมีการกระทำที่รุนแรงเนี่ยค่ะ
มันก็ส่งผลส่งผลให้มีพฤติกรรมที่โหดร้ายได้แล้วพอไปดูประวัติส่วนตัวของเปรี้ยวเนี่ยคือทางบ้านยากจน
อืมก็ทำมาหากินช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่เด็กก็ทำให้เปรี้ยวมีนิสัยเด็ดเดี่ยว
แก้ปัญหาอะไรด้วยตัวเองเป็นเสาหลักในการหาเงินให้กับครอบครัว
ครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเปรี้ยวทำงานอะไรครับในวันเกิดเหตุการที่ได้บอกว่าเนี่ย
เปรี้ยวเขาอ้างนะว่าตอนที่ทำร้ายแอ๋มแอ๋มบอกว่าอย่าให้รอดออกไปนะ
งั้นจะเอาคืนก็เลยฆ่าเนี่ยค่ะนักอาทยาวิทยามองว่า
สามารถจะสรุปได้ว่าพื้นฐานครอบครัวเนี่ยสำคัญ ครับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันซึมซับสู่จิตใต้สำนึกนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัว
เหมือนกับเป็นแรงเสริมอะค่ะทำให้ก่อเหตุสะเทือนขวัญเมื่อถูกกระตุ้น
ดังนั้นเหมือนกับที่เปรี้ยวบอกว่าแอ๋มไปกระตุ้นให้ฆ่าไง
ว่ารอดออกไปจะเอาคืนนะอะไรแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะของการป่วยทางจิตนะคะ
แต่เหมือนมันเป็นจิตใต้สำนึกอยู่แล้วอะเป็นคนธรรมดาอย่างนี้
แต่พอมีอะไรไปกระตุ้นปุ๊บโอ้โหพฤติกรรมรุนแรงมันออกมา
ซึ่งครอบครัวอาจจะไม่รู้ก็ได้ นะครับ ก็หลังจากที่ถูกจับตัว ใช่
ในโลกโซเชียลก็ยังมีการเผยแพร่ภาพของสามผู้ต้องหาแก๊งเปรี้ยวเนี่ยนะฮะ
โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะตอนนั้นคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ว่านี่เป็นแก๊งผู้ต้องหาที่แบบทำไมได้รับอภิษฎอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ตำรวจต้องชี้แจงกันวุ่นเลยทั้งมาร์คหน้า
แต่งหน้ากันอยู่เนี่ย ไม่ได้มีความรู้สึกแบบสำนึกในการทำความผิดเลย
ทำไมไม่ควบคุมตัวเหมือนกับผู้ต้องหาคดีอุกชะกันนี่คดีฆ่าหันศพนะ
อ่าเรื่องของตำรวจบางนายไปเซลฟี่กับผู้ต้องหา
กระโปรงกระเป๋านี่ตอนนั้นก็โอ้โห กลายเป็นไปขายอยู่ในโซเชียล
กระเป๋าเปรี้ยวอย่างนี้ ถ่ายภาพด้วยอย่างนี้นะครับ
ซึ่งสังคมตั้งคำถามเยอะกับเรื่องพวกนี้ในช่วงเวลานั้นนะครับ
อาชญาวิทยามองว่าหากเด็กหรือผู้ที่มีปัญหาทางจิต
ได้รับรู้ถึงพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันก็จะเกิดพฤติกรรมเรียนแบบได้
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่ดูข่าวนี้ต้องชี้แนะ

เดี๋ยวเด็กเห็นโอ้โหโดนจับฆ่าหันศพไม่เห็นเป็นอะไรเลย
กลายเป็นเน็ตไอดอลกลายเป็นคนสนใจขอเซลฟี่
ต้องบอกเขานะว่าอันนี้มันแค่เรื่องแบบนี้
แต่ว่าอีกต่อมาเวลาต่อมาเนี่ยเขาถูกโทษแบบนี้นะ

อันนี้มันเป็นแค่บางเรื่องบางราวที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น

ค่ะเดี๋ยวก็ไว้ตามกันต่อนะคะ

ก็จะเข้มข้นต่อเนื่องเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ